แต่ว่าปีนี้ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวไม่สามารถจัดกิจกรรมบันเทิงได้ตามปกติ
จึงมีการเปรียบรูปแบบของการให้บริการใหม่นะครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณทิตภาสิริพิพัฒน์ครับ
การแสดงโขนรำไทยดนตรีไทย เป็นการแสดงชุดพิเศษที่เรือสำราญล่องแม่น้ำเจ้าพระยา Wonderful Pearl ได้ปรับเปลี่ยนมาแสดงแทนโปรแกรมการแสดงเดิม
เพื่อให้ความบันเทิงกับนักท่องเที่ยว นับตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จสวรรคต รวมถึงจะเป็นการแสดงในวันลอยกระทงปีนี้ด้วย
ผู้บริหารเรือลำนี้ระบุว่าได้ลดกิจกรรมรื่นเริง โดยเฉพาะในคืนวันลอยกระทง โดยปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดง ลดการแสดงกว่า สิบ ชุดที่เป็นไฮไลท์ เปลี่ยนเป็นการแสดงศิลปะความเป็นไทย โดยเน้นกิจกรรมลอยกระทงในแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวคนไทยและคนต่างชาติ ที่วางแผนมาร่วมงาน

ลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งทางร้านก็เต็มใจที่จะงดการแสดง เหลือเพียงเปิดให้ลูกค้าลอยกระทงที่ท่าเรือของร้าน
มันเป็นประเพณีของเราอยู่แล้วประเพณีของคนไทยที่มาตั้งแต่โบร่ำโบราณอยู่แล้ว
เราก็ถึงเราไม่ได้จัดงานเหมือนกับปีที่ผ่านมาแต่เราก็ยังสนับสนุนประเพณีไทยอยู่
อย่างที่เรานั่งอยู่ส่วนมากก็เป็นต่างชาติก็จะให้เขาเห็นว่าเป็นนี่กระทงจะเข้าถึงวันลอยกระทงแล้วนะ
ที่นี่ก็มีประเทศไทยมีการลอยกระทงมีเพลงลอยกระทงเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้ทำ
ก่อนหน้านี้กรุงเทพมหานครได้ประกาศห้ามจัดงานรื่นเริงอย่างการประกวดนางนพมาศ
การเล่นพลุและการปล่อยโคมลอยอย่างเด็ดขาดพร้อมขอความร่วมมือประชาชนให้เข้าใจในช่วงเวลาแห่งการไว้อาลัยนี้ด้วย
ที่สวนสันติชัยปราการเป็นอีกหนึ่งสถานที่ในกรุงเทพมหานครที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานลอยกระทง
ในลักษณะสืบสารวิถีไทยแบบพอเพียง
ซึ่งแม้จะมีการจัดขบวนแห่กระทงด้วยนักแสดงมากกว่าหนึ่งร้อยคน
แต่ปีนี้จะไม่มีการแสดงแสงสีเสียง
หรือการแสดงรื่นเริงและการจุดผู้แต่อย่างใด
เพื่อมุ่งเน้นวัฒนธรรมไทยที่แท้จริง
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน